สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับย้อนไปดูบรรยากาศงานเปิดตัว
บอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่อง
จะขอยิงอย่างน้อยสิบประตูครับ ก็ต้องมาลุ้นกันก่อนนะครับ
ก่อนที่จะยิงประตูก็คือการแย่งตำแหน่งตัวจริง
ธีรสินนั้นก็ยิงประตูโทนนะครับ
ให้กับฟรานเฟชเช่นั้นเอาชนะเมืองทองต้นสังกัดเก่านะครับ
ปล่อยให้ยืมตัวมาได้หนึ่งศูนย์

อย่างเป็นทางการของธีรสินในครั้งนี้
โดยโฮซาบุฮาดาชิผู้จัดการทั่วไปของซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
ก็บอกนะครับว่าติดตามฟอร์มการเล่นของเจ้ามุ้ยมานาน
เป็นกองหน้าที่มีความสามารถสูงยิงประตูได้ดี
เชื่อว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำประตูของทีม
โดยปีนี้ตั้งเป้าจะติดหนึ่งในหกอันดับแรกให้ได้นะครับ
ปีก่อนติดอันดับที่สิบห้านะครับ

เปิดเผยว่าได้คุยกับทางชนะทิพย์สงกระสินที่มาเล่นให้กับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลญี่ปุ่น

เป้าหมายเจลีกในซีซั่นแรกว่า
ยอมรับว่ามาตรฐานของเจลีกสูงมาก

จะพยายามยิงประตูให้ได้เกินสองหลัก

แต่จะพยายามให้ดีที่สุดครับ

ก็ต้องการทำประตูให้มันได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้

ที่จะต้องการให้ทีมเนี่ย
มีผลผลงานที่ดีในลีกอะไรอย่างเงี้ย
ควรจะอยู่ในที่ที่แบบควรจะเป็นอะไรอย่างนี้
ไม่อยากให้มันดีกว่าปีที่ผ่านมา
เปิดตัวสโมสรภายใต้โซโลแกนนะครับ
นำโดยนักเตะชื่อดังทั้งเจซีจอน
เรดันมาเกรสและเรียนโดอัสซัมเซา

ในชุดแข่งขันสีฟ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสโมสร
ตั้งแต่เดิมก็คือฐานอากาศครับ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง

เพื่อตอบแทนการสนับสนุนของแฟนคลับ
ส่วนโคชเตี้ยครับสะสมพบประเสริฐ

รอดตกชั้นอันดับที่สิบสาม

มีความกดดันแต่ก็จะทำหน้าที่

ส่วนการได้กองหน้าต่างชาติทั้งสามคนมา
ไม่ได้การันตีความสำเร็จของทีม
เพราะว่ามีปัจจัยภายนอกอีกหลายอย่างใน
เกมฟุตบอลครับ ส่วนโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลประธานเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ซึ่งอาจจะมีผู้เล่นอายุเกินบางคนลงเล่นในเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียนะครับ
ในช่วงกลางปีนี้เพื่อการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างต่อเนื่องกับเป้าหมายสำคัญ
ก็คือโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เราเคยมีการพูดคุยรายชื่อกันแล้วแต่ว่ารอสมาคมเปิดเผยอย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ